ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมคนสวยคนงามกันก่อนเลย

แล้วก็คนสวยคนงามคนนี้นะครับ
เมื่อเช้าไปเจอทั้งพ่อเมือง
ก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แล้วไปเจอพ่อตัวเอง

ไปที่สารวาการกรุงเทพมหานคร

ไปเข้าพบท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เดี๋ยวจะเห็นคุณสมชายเสืองามเอี่ยม

แล้วพ่อก็เพิ่งมีโอกาส
ได้แสดงความยินดีกับลูกสาวเป็นครั้งแรก นะคะ

ไม่ใช่มาพบผู้ว่าอย่างเดียวมาพบพ่อด้วย ครับ

ไปอะไรไม่ได้เจอพ่อเลย

นี่ฮะ ลูกน้อง นี่

ต้องอัดใส่กรอบติดฝาผนังบ้าน

ทำงานน้อยลงเพราะว่าพ่อมีอาชีพนี้

ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เพราะเป็นปัญหาที่ชาวกรุงเทพมหานครเนี่ย

ก็อยากจะช่วยเหลือแล้วก็เปลี่ยนแปลงสังคม

เปิดใจแล้วก็อวยพรให้ลูกสาวด้วย

อนาถย้ายที่อยู่ไปอยู่อีกที่หนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อค่ะ แต่ก็คือมาบ้างประปราย แล้วก็ตั้งแต่การเตรียมตัว train เรื่องการ
ประกวดก็คือไม่ได้ค่อยได้เจอเลย

คุณพ่อดังยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
เพราะว่าต้องทำงานตั้งแต่ประมาณตีสามตีสองตีสาม
อาชีพที่คุณพ่อคุณแม่ทำถามว่าหนักไหมมันหนัก

อย่างนี้ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาอีกทีหนึ่งค่ะ

เพราะมันเป็นหนึ่งในปัญหาหลักที่กรุงเทพเราเจอ
เรื่องราวของแอนนาค่ะรวมถึงคุณพ่อที่เคยทำอาชีพนี้
ก็อยากจะใช้ส่วนตรงนี้มาเปลี่ยนแปลงสังคมมาช่วยเหลือกันนะคะ

หรือว่าหน่วยงานเอกชนร่วมกันรณรงค์กับคุณชัชชาติ
เพื่อให้ ลดปัญหานี้
ใช่แล้วก็ทำให้กรุงเทพของเราได้รางวัลนี้กลับขึ้นมา
คุณวราพรยืนข้างคุณพ่อแล้วบล็อกเดียวกันเลยนะใช่นะ

ดูไม่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพีเท่าไหร่
ท่านผู้ว่าชัดชาติขอบคุณคุณพ่อของคุณแอนนา
ที่ปฏิบัติงานให้กรุงเทพมหานคร
มาเป็นเวลากว่า สามสิบสอง ปี
แล้วก็ขอขอบคุณทั้งสองคนนะครับ

จนวันนี้สร้างความภูมิใจให้กับครอบครัวตัวเอง
และชาวกรุงเทพมหานครฟังท่านผู้ว่าครับ
ท่านผู้ว่าครับ ท่านเขินทำไมก่อนฮะ
อันนี้ต้องถามแบบวัยรุ่นนิดหนึ่ง ค่ะ
ก็เป็นภาพเก็บมาฝากคุณผู้ชมนะคะความชื่นมื่นที่ศาลาว่าการเมื่อเช้านี้ค่ะ